เพราะว่าหมอไก่จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้กับเรานะคะ
วันนี้ค่ะหมอไก่จะขอมาเช็ค

ดวงจะเฮ่งที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้
บอกเลยว่าสามราศีนี้เห็งจริงอะไรจริง

ติดตามกันเลยกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
วันนี้หมอไก่จะมาเช็คดวงสามราศีสามอันดับ
ที่ดวงชะตาเฮงมากที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้
พร้อมกับเคล็ดลับที่จะทำให้ดวงชะตาปังปั๊วคูณสองนะคะ
อันดับที่สามนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะชีวิตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหต้องเจอกับอุปสรรคมากมายนานับประการเลยค่ะ
ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกับของง่ายนะคะ

และชาวราศีเมษนะคะจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหานะคะ
คือต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา
คือชีวิตไม่ค่อยง่ายเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าพอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เมื่อไหร่
ดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ย
ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
คือเรียกได้ว่าโชคดีกำลังเข้าข้างชาวราศีเมษเลยก็ว่าได้ค่ะ
ดวงชะตาเนี่ยจะดีขึ้นไปอีกขั้นนะคะ
ชีวิตของชาวราศีเมษเนี่ยก็คือจะเริ่มเดินไปข้างหน้าได้แล้ว

และอย่างในเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษนะคะ

สำหรับชาวราศีเมษค่ะเรียกได้ว่ามีโอกาสได้ลาบแบบฟุกนะคะ
อ่าแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดถึงในเรื่องของพวกการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะคะ
เพราะว่าการได้ลาบแบบฟุกอันนี้มันอาจจะหมายถึงเรื่องของการงานก็ได้
เช่นสมมติว่าคุณนะคะหวังในเรื่องของการงาน
อยากจะให้งานตรงนี้สำเร็จเพราะว่าถ้างานตรงนี้สำเร็จเนี่ยคุณจะได้เงินก้อน
อะไรที่คุณไม่คิดไม่หวังอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าได้ลาบแบบฟุก
ก็คือชาวราศีเมษค่ะมีโอกาสได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อยู่ดีก็ได้หรือว่าอะไรที่เราคิดว่ามันเกินความสามารถ
หรือว่าเกินจากที่เราน่าจะได้เนี่ยมันก็มีโอกาสจะได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ถือว่าชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาดีขึ้นมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ลับการเสริมดวงให้ปังปั๊วสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีเมษค่ะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ก็ได้นะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสัตว์ที่กำลังจะถึงคาดเนี่ยถือว่าอันนี้ส่งแรงมากค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกในการไปทำบุญถ่ายชีวิตสัตว์นะคะ
คุณอาจจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปขั้นได้ค่ะ
อันดับที่สองนะคะก็คือชาวราศีกันค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณสังเกตดูให้ดีดีนะคะ
หมอไก่เนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงดวงชะตาของชาวราศีกันเลยนะคะ
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาค่ะดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าเงียบมากนะคะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าไม่มีความสำเร็จแบบใหญ่ๆปั๊วๆเข้ามานะคะ
แต่ว่าสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
คือดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าดีขึ้นนะคะ
เรียกได้เต็มปากเลยว่าชาวราศีกันเนี่ยถือว่าเป็นราศีม้ามืดนะคะ
ที่มาแบบเงียบแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพียบนะคะ
เรียกได้ว่าการงานของชาวราศีกันเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ
ถ้าสมมติว่าหวังอะไรในเรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่ชาวราศีกันเนี่ยควรจะระวังนะคะ
ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะ
ไม่ใช่ว่าชาวราศีกันเนี่ยหาเงินไม่ได้นะคะ
คือชาวราศีกันเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว
แต่ว่ามีปัญหาตรงที่ว่าเก็บเงินไม่เก่งนี่แหละค่ะ
คือชาวราศีกันนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จะสามารถหาเงินได้มากแต่ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามา

ถ้าสมมติว่าจะให้ดีนะคะชาวราศีกันเนี่ย
ควรที่จะวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้านะคะ
ก็จะเป็นการช่วยนะคะในเรื่องของการเงินไม่ให้รั่วไหลได้เป็นอย่างดีค่ะ
ลับการเสริมดวงให้ปังปั๊วคูณสองสำหรับชาวราศีกันนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีกันค่ะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ
เช่นในเรื่องของการถวายพัฒนาหารเพลค่ะ
การบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นกันนะคะ
เพราะว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็จะเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของการเงินด้วย
ถ้าสมมติว่าชาวราศีอื่นนะคะนอกจากชาวราศีกัน

ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภเนี่ย
ก็สามารถทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารได้ค่ะ

ที่ดวงดีมากที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ

สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มาแรงแซงโค้งนะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยดีแบบคลองสัมปทาความดวงดีเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบระยะยาวนะคะ
ไม่ใช่แบบดวงดีแบบประเดี๋ยวประดาวนะคะ
คือชาวราศีธนูเนี่ยดวงดีมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดวงดีต้องยกให้เขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีธนูค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก

ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูค่ะจะไปติดต่องานสมัครงานเสนองาน
หรือว่าไปกระทำการใดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
โอ้โหมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างยิ่งเลยค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
เพราะว่าพองานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
เพราะว่างานคือเงินเงินมันก็คืองานนั่นแหละค่ะนะคะคือชาวราศีธนูค่ะคือมีโอกาสที่จะ make money นะคะหาเงินได้มากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะและแถมชาวราศีธนูนะคะยังมีโอกาสที่จะได้ลาภจากหลายทางนะคะเช่นคุณอาจจะทำงานประจำและควบกับงานเสริมไปด้วยอันนี้จะปัง

สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้น

หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีธนูค่ะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ
เช่นในเรื่องของการบริจาคทุนการศึกษา
หรือว่าการบริจาคหนังสือการบริจาคเครื่องเขียนก็ได้ค่ะ
เพราะจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูที่ดีอยู่แล้วเนี่ย

อยากจะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงาน
ก็สามารถทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา

สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามอันดับราศีผู้โชคดีนี้

คุณสามารถที่จะทำบุญตามที่หมอไก่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ
และพรุ่งนี้ค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
หมอไก่จะมาเช็คดวงสามราศีที่มีโอกาสได้โชค
ได้ลาบเงินทองไหลมาเทมานะคะ
จะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันนะคะ

คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย